ไปดูหน้าดูตาของผู้ชายที่เขาไปทำร้ายผู้หญิงกันหน่อย
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมในพื้นที่ของสพจรเข้น้อย
ผู้หญิงขับรถเก่งตามมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายคนนึง
ผู้ชายหาว่าเขาไปขับจี้ลงมา
ผู้หญิงขอโทษแล้วผู้ชายก็ไม่ยอมก็ไปต่อยเขา

ต้นเรื่องคือผู้หญิงยกมือว่าขอโทษหนูขอโทษค่ะพี่

ไปเอาของเอาประแจเนี่ยมาตีกระจกเขาแตกกระตีกระจกข้างเขาพังอีกนะฮะสุดท้ายเมื่อวานนี้จับได้แล้ว
ว่าเป็นยังไงนะตำรวจชุดสืบสวน

ฉัดชัยปรุงสุกหรือว่าในเบิร์ตอายุสามสิบสามปี
นี่บุกไปถึงห้องพักเลยครับ
นะฮะนี่เลยไปดูซินี่จังหวะที่เขาเข้าไปจับกลุ่มตัวถึงห้อง
ก็ไปเจอนะฮะอยู่ในห้องพักนำตัวไปสอบถามหน่อย
ห้องพักเขาอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรเขตย่านลาดกระบัง
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
นายฉัดชัยเขาว่ายังไงเขาบอกว่า วันเกิดเหตุเนี่ย
ตั้งใจขี่มอเตอร์ไซค์เอาขยะไปทิ้งที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ก็เลยพยายามจะขี่ปาดไปเพื่อลงไปถามว่า
จะมาขับจี้ท้ายผมทำไม
แล้วอยากให้อีกฝ่ายลงมาจากรถพูดคุยกัน
แต่ไม่รู้จะต้องทำยังไง
เพราะอีกฝ่ายไม่ยอมลงมาจากรถ

จึงใช้วิธีการชกไปที่หน้าของฝ่ายหญิง

ต้องการจะสั่งสอนว่าทำไมไม่ลงมาคุยกันกับผม
เดี๋ยวนี่ตรรกะอะไร นี่ความคิดเขาแป
มันแปลกมากที่ฝ่ายชายบอกว่า
ไม่รู้จริงว่าในรถที่เขาต่อยไปคือผู้หญิง

เขาบอกว่าผมต่อยไปต้องการจะสั่งสอนว่าทำไมไม่ยอมลงมาคุยกับผม

ทุบไปที่กระจกรถอีกฝ่ายหนึ่ง
เพราะตั้งใจจะทำให้ทรัพย์สินเสียหาย

ได้ลงมาคุยกันจะได้รู้เรื่อง

หลังจากเกิดเหตุขี่รถไปกินข้าว

เพื่อไปดูว่ามีอะไรเสียหายบ้าง
ยืนยันว่าที่ทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ

ไม่รู้ว่ามีคนตามหาตัวเขา

ไปฟังเสียงนายคนนี้กันหน่อยนะครับ
ว่าเขาไม่ยอมคุยและกระจกเนี่ยตัวอุปกรณ์รถเนี่ยที่ว่าตัวที่ว่าเป็นกระจกเนี่ยคือแบบว่าหนีบ
ขังดุดันไม่ได้ลดลาวาสอกอะไรแล้ว แต่ว่าแต่ว่าเห็นว่ามีประ
วัติว่าเป็นผู้ ป่วย ถูก ถูกถูกกำลังจะบอกว่าตำรวจเข้าไปตรวจสอบประวัตินะ ฮะเขาไป ค่ะ
ตรวจสอบประวัติพบว่าเคยมีการไปรักษาอาการป่วยทางจิตด้วยเมื่อหลายปีก่อน
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาไปสองข้อหาก็คือทำให้เสียทรัพย์และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่านายชัดชัยเขาไม่ได้หนีอยู่ในบ้านเก็บตัวเงียบ
ล็อกประตูอย่างหนาแน่นต่อตอนที่ไปเจอนะฮะล็อกประตูเอาไว้อย่างหนาแน่นเลยพร้อมกับเก็บรถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุไว้ในห้องตัวเองด้วยนะ
จอดข้างนอกนะเข็นรถไปจอดไว้ในห้องตัวเอง
ตำรวจต้องใช้วิธีการกดดันอันนี้ตอนไปจับนะฮะกดดันโดยให้ญาติเนี่ยมาช่วยเกลี้ยกล่อมให้ออกมาจากบ้าน
แต่ตอนนั้นผู้ก่อเหตุหลบอยู่ในบ้านสุดท้ายต้องงัดห้องเข้าไปแล้วก็เอาตัวออกมาได้
สุดท้ายโดนไปสองข้อหานะไม่หนีจะไม่ออกไงเออนะครับโดนจับไปแล้วนะฮะสำหรับผู้ชายคนนี้ที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิง
โดนทำร้ายร่างกายโดนทำให้เสียทรัพย์เรื่องค่าชดใช้น่าจะต้องเสียแน่ๆเพราะว่าบอกชัดเจนเลยนี่ว่าตั้งใจทำให้เขาเสียทรัพย์ ตั้งใจตั้งใจ
แล้วจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายฉัดชัยเนี่ยคุณผู้ชมชาวเน็ตเนี่ยนะเขาตีตราไปเลยว่าเป็นผู้ชายจุด
คือก็ไม่ได้ชื่นชมร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าด่าค่ะ